ไปกันต่อเจ้าของคลิปนี้เขาบอกว่า
พาไปดูต้นไม้ที่มันมีรูปร่างคล้ายกับพญานาค

รับว่ามันเหมือนนะ เออเออดูแบบดิฉันว่าน่ารักด้วยอันนี้ แบบตะมุตะมิอะใช่ไหมคะมีความคล้ายไหมอะก็คล้ายอยู่นะเป็นคลิปของผู้ใช้ ติ๊กต็อก ท่านหนึ่งที่เขาโพสต์เอาไว้นะคะแล้วก็เขียนแคปชั่นว่าต้นไม้แปลกรูปร่างเหมือนพญานาค
เจ้าของเขาเนี่ยถ่ายคลิปแล้วโพสต์ลงโซเชียลไว้

ว่าต้นไม้ที่ว่าเนี่ยมันคล้ายพญานาคยังไง
มันมีความหมายยังไงมันจะให้อะไรยังไงกับเขาบ้าง
เขาบอกว่าทุกคนดูดีนะ
ดูดี ใครตาดีก็อาจจะดูออก ยังไง
แต่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เพราะถามเราสามคนว่าดูออกไหม
คำตอบคือไม่ออก
ไม่เลยครับบอกเลยเราไม่เคยไม่เคยจะรู้อะไรพวกนี้เลย

แสดงความคิดเห็นกันแตกต่างกันไปเยอะแยะมากมาย
ทายกันเป็นอันนั้นอันนี้อันนู่นบ้าง
แล้วแต่จินตนาการและความเชื่อของใครของมัน
แต่บางคนก็เหมือนข่าวเมื่อสักครู่เลยสาธุสาธุกันไป เอาจริงนะบางคนไม่รู้จะทำ

ครึ่งไม่เชื่อครึ่ง เอายังไงดีสาธุไว้ก่อน
ใช่ค่ะก็ขอบคุณภาพจากติ๊กต๊อกช่องนี้ด้วยนะคะ